แล้วค่ะชวนคุณผู้ชมมาเข้าโค้ง
แบบไม่ต้องแตะเบรกใดทั้งสิ้นคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะการออกสลากินแบ่งรัฐบาลของเรา
โค้งสุดท้ายตัวเลขยิ่งเยอะ
ไม่เสียเวลาไปเริ่มกันที่คนแรกดีกว่า

ทางไปหาพี่สาวแม่พึ่งพุ่มพวงค่ะ

ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยตั้งใจเดินทางไปพูดคุย
แล้วก็ขอกำลังใจค่ะคุณผู้ชม

อีกด้วยและและและ

ยังได้ทำการล้วงลูกปิงปอง

ค่ะที่หน้าหุ่นของแม่พึ่งด้วย

เป็นครั้งแรกที่เธอล้วงลูกปิงปองนะ
แล้วก็ขอโชคลาภจากพี่สาว
หวังว่าให้พี่สาวช่วยด้วย
แล้วก็ จะได้เลข อะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่บอก อะ เราจะ หมดเวลา
ไปเบิ้งเอาโลดในคลิปจ้า

บึ้ม

ลองดูเนาะ สักสามตัวนะ

เลขอะไรไม่รู้

คุณเห็นเป็นเลขไม่ต้องเดากัน

อันนี้แล้วแต่ดวงของคนจริงนะคะ

ขอล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชค

พุ่มพวงดวงจันทร์เหมือนกันแต่เป็นหุ่นตัวที่สิบสามนะคะที่เพิ่งสร้าง ใหม่ อาเลข สวย
โดยก่อนหน้านี้ค่ะก็ทำการล้วงปิงปองคุณผู้ชมค่ะ
พี่โอ่งเนี่ยก็ได้บอกพี่สาวนะบอกพี่พึ่งจ๋า
ขอโชคขอลาบต้อนรับเดือนแห่งความรักให้กับแฟนเพลงหน่อยนิดนึง
แล้วก็เลขที่ได้จับนั้นคุณผู้ชมค่ะจับได้ก็คือสาม หนึ่งแล้วก็ศูนย์
พร้อมกับว่าศูนย์เนี่ยมันไม่มีค่านะ แล้ววันที่ตัวเองไปจับนั้นก็ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ด
และที่สำคัญคุณผู้ชมอย่าลืมว่าราชินีลูกทุ่งจากไปเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน
สามหนึ่งหนึ่งสาม อะไรประมาณนี้คุณผู้ชมค่ะก็ขอให้แม่พึ่งพุ่มพวงนั้นให้โชคเราทุกคนเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะส่วนนุ่มหล่อคนนี้นะคะต้องร้องเพลงนี้ให้เลยค่ะ
Happy Happy Birthday อ้าว
ร้องเพลงแบบนี้ให้แน่นอนค่ะว่าเป็นวันเกิดของหนุ่มหล่ออย่างก๊อตจิรพัฒน์
เจ้าของเพลงดังพันปีที่รอคอยอ่าไม่ต้องรอคอยเพราะว่าตอนนี้
ยอดวิวเขาหนึ่งล้านเจ็ดแสนวิวเข้าไปแล้วจ้าคืออย่างนี้นะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้สามสิบเอ็ดมกราคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องก๊อตจิรพัฒน์นะคะ
เขาก็เลยพากันเดินทางไปที่เกาะนาคีเพื่อทำบุญถวายพระทหารให้กับพระสงฆ์
เป็นการทำบุญวันเกิดร่วมกับกัลยาณมิตรพร้อมกับมีโรงทานขนมจีนและอาหาร
มอบให้กับผู้ที่มาร่วมบุญนะคะได้อิ่มท้องอิ่มบุญกันโดยทั่วหน้า
หลังจากนั้นค่ะก็ได้ถวายระคังและคล้องตามความเชื่อที่ว่าจะได้มีชื่อเสียงโด่งดัง
เหมือนเสียงคล้องเสียงระคังอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นน้องก๊อตก็ได้เดินทางไปที่เกาะนาคีค่ะ
ได้ร่วมพิธีบวงสวงเจ้าแม่นาคีใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงนึงนะ
แล้วก็ได้ทำพิธีมอบเงินสดจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท โอ้โห เยอะเลยนะ
มอบให้กับนายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านดุงเพื่อใช้ในการปรับปรุงสะพานระยะทางเจ็ดสิบห้าเมตรค่ะ
คือสะพานอันเก่าเนี่ยมันผูกพังไปแล้วอย่างที่เห็นน่ะนะคะ นี่ไงสภาพ
ใช่ค่ะงานนี้น้องก๊อตเองก็ได้ถวายเสียงเพลงพันปีที่รอคอยด้วย
ซึ่งเป็นเพลงที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้เลยอะเนาะรวมไปถึงยังได้อธิษฐานขอพรขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่นาคี
จุดทูปเสี่ยงทายนะคะบอกเลยนะว่าเป็นตัวเลขที่หลายคนรอคอยแล้วเห็นแล้วจะบอกว่าเลขสวยมาก
เลขที่ได้ก็คือศูนย์สองสามหรือสามสองศูนย์ไม่รู้แหละคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรกัน
ถ้ามองจากมุมนี้ศูนย์สองสามน้องก๊อตเนี่ยได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าโอ้โหดีใจมากเลย
ที่ได้พาเอฟซีแฟนคลับที่รอคอยมาร่วมทำบุญสะพานในครั้งนี้สร้างสะพานด้วยกันในครั้งนี้
พร้อมกับให้โชคเลขทูปฝาก เอฟ ซี กันมาด้วยอะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
นี่ก็ได้นำพานะครับ เอฟ ซี แฟนคลับพันปีที่รอคอยมาร่วมกันสร้างสะพานนะครับ ความยาว เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ
ร่วมทุนสร้าง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ วันนี้เราก็จะมี เลขทูปนะครับไปฝากทุกๆท่านด้วย
ให้ได้โชคดีให้ร่ำรวย ขอให้ เอฟ ซี น้องก๊อตมีแต่ความสุขและร่ำรวยทุกคนนะครับ
สาธุนะคะไปกันต่อค่ะเวลามีน้อยแหม่เชื่อว่ายังไม่จุใจนะคุณผู้ชม
วันนี้จัดให้แบบจุกกับลูกสาวพญานาคน้องธัญญาอาสยาม
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราน้องรถเบ้นยกหูโทรไปถามเลยค่ะ
สอบถามเลยจ้ะว่าเลขเด็ดงวดวันนี้คือเลขอะไร
ธัญญาบอกพี่งวดนี้จะเป็นเลขไหนไปไม่ได้เลยนะคะ
จากเลขทะเบียนรถป้ายแดงคันใหม่ซึ่งทะเบียนรถคันใหม่ก็คือ
สามห้าสองเก้า ซึ่งน้องเนี่ยจัดลอตเตอรี่มาแล้วยี่สิบกว่าใบ
แฟนคลับคนไหนที่ชอบก็ตามไปได้นะคะเผื่อปู่ย่าท่านจะเมตตาเฮ่ง
เฮง งวดนี้นะคะก็จะเป็นเลขไหนไปไม่ได้นะคะ ก็ต้องให้เลขทะเบียนรถป้ายแดงของหนูนะคะก็

เก้าเออใช่ค่ะ ก็จับลอตเตอรี่ไว้หมดแล้วค่ะ หมดแบบเยอะมากเลย อืม
สองกับสามห้า เลขสวยนะคะ จดและจำไว้ในใจนะคุณผู้ชม
ไปกันต่อกับพี่ฝนธนสุนทรค่ะรายนี้นี่เจอรากไม้คุณผู้ชม
พันไปพันมาพันมาพันไปเห็นเป็นเลขห้าสาม
พี่ฝนว่าแบบนี้คุณผู้ชม ข้างบนมันเป็นห้า
อ่าข้างล่างเป็นสามหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่แน่
มองเป็นเจ็ด อ้าวพี่แจ๊คมองเป็นเจ็ด เอาเข้าไป แล้วแต่
เออห้าสามนะเมื่อกี้น้องธัญญาบอกสามห้าสองเก้า
เลขมันก็วนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาขอให้คุณผู้ชม
โชคดีเห็งปังในงวดนี้นะคะ ใช่สี่โมงเย็นรวยทุกคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ